อัปเดตหัวใจของหนุ่มวัยห้าสิบพี่เคลลี่ธนพัฒน์ของเรากันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าพี่เคลลี่เนี่ยแอบซุ่มแต่งงานแบบเงียบกับแฟนสาวคุณผู้ชมค่ะ
เพราะอะไรเพราะมันมีภาพภาพนี้ค่ะอยู่ในโซเชียล

เจ้าตัวเนี่ยและคุณพลอยแฟนสาวเขาไปไหว้สมเด็จพระสังฆราช
แล้วคุณผู้ชมดูนะเสื้อผ้าหน้าผมสวยงามอย่างเป๊ะ
เหมือนฟิลแบบไปรับน้ำสังหลังน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนั้น เลยค่ะ
หลังจากที่ภาพออกมาแบบนี้หลายคนฮือฮาใหญ่เลยนะ
ว่าแบบพี่เคลลี่แอบย่องเงียบจัดพิธีมงคลตอนเช้าหรือเปล่าคะ
เหมือนอย่างที่เชอรี่บอกเลยเจอพี่เคลลี่เมื่อวานนี้พอดีพอดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหล่อเหลาเอาการมาเลยเป็นไง
วัยห้าสิบยังดูหนุ่มดูแซ่บอยู่เลย

คือพี่เนี่ยยังไม่ได้แต่งงานนะคือวันนั้นน่ะที่
ภาพนั้นเนี่ยคือไปทำบุญวันเกิดของแฟนก็คือคุณพลอยเฉย
เสื้อผ้าก็ถือว่าแต่งตัวตามการละเทศะใช่ค่ะแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธนะว่า
ภาพที่ออกมาเนี่ยเออมันก็เป๊ะนะ ใช่คือเขาก็บอกว่าไม่ต้องรอให้ใครแซวหรอก มันก็คือได้แหละ
เพราะผมเองเห็นเนี่ยก็ยังคิดเลยว่าอุ๊ยมันเหมือนมากแต่ขอยืนยันตรงนี้ว่ายังไม่ได้แต่งนะครับ
คือผมมองว่าไปแล้วทางทางผู้หญิงเขาก็จะใส่ผ้าถุง
ก็เลยอะงั้นผมแต่งชุดไทยแล้วกันแต่พอใส่ไปแล้วต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น ใช่เลย มัน
ก็ถ้าถึงวันนั้นก็จะรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แสดงว่าอยู่ในหัวแล้วเรียบร้อย